สุดท้ายเมืองน้ำมันระเบิด

กระจกออฟฟิศนะคะ กระจายหมดเลย หมาตกใจ
Smooth C ครับสองสองครับผมมือพี่เหลือครับ Smooth C
นะครับนะส่วนที่มีพี่คนหนึ่งบอกว่าเห็นคนกระโดดน้ำ
อันนี้คือเรื่องจริงครับ แล้วอันนี้โดนแรงระเบิดนะครับ
นะก็ทำให้มีตอนนี้ยืนยันมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคน
นะครับนะเป็น ชาวต่างชาติหรือชาวไทยยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ
อืมครับพี่รถเด็กเด็กกระจายเลยใช่ไหมครับพี่รถครับ นะครับนะ
โอ้โหผมผมอันนี้ผมมาถึงที่เกิดเหตุก็ สถานการณ์รุนแรงครับ
แรงระดับห้าแล้วนะครับนะครับเพลิงไหม้ เต็มที่แล้วนะครับ นะ
นี่คือเจ้าที่นะครับด้านบนนะครับ ครบแล้วครับนะก็
เบื้องต้นก็ขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วก็ญาติ
ของผู้เสียชีวิตทุกท่านด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมงานด้วยนะครับ
เพราะว่าเหตุการณ์อย่างนี้นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับ
แต่ว่าถ้าเกิดแล้วนะครับนะมันก็ต้องมี หลายอย่างเข้ามานะครับ
นะครับเดี๋ยวเรารอรออ่ายืนยันนะครับยืนยันแน่นอนครับ
ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งรายครับนะครับ
Nga.
โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
เสียงรถบ่อละ
โรงดรจังห์วิใหม่